ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่า
ไม่จบง่ายซะแล้วนะสำหรับปั้นจันปรมะ
หลังจากที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
ซึ่งคนที่เจอหางเลขดราม่าไปอีกคนก็คือนักแสดงสาวเอสเตอร์สุปีรีลา
ที่กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์คู่กับปั้นจันนี่แหละ
เพิ่งจะเป็นประเด็นเรื่องการเมืองอย่างหนัก
เข้าไปคอมเมนต์ภาพโปรโมทหนังเรื่องนี้
ว่ายังไงก็จะไม่ไปดู

งานนี้นางเอกสาวจะว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ถ้าในมุมของหนูอะค่ะหนูไม่ได้เครียดมาก
ซึ่งแต่เราก็ยังอยากให้คนไปดูหนังนะคะ
ก็มีคนบอกว่าจะไม่ดูหนังเลยจะแบนเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้ามีความเมตตาก็ เข้ามาดูหนังนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่ปั้นได้คุยอะไรกันเรา ไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในการรับงานต่อจากนี้ไปค่ะ
ล่าสุดหนูได้รับหมาย เข้าไปค่ะแต่ว่าวันนั้นหนูติดติดภารกิจติดงานพอดีค่ะ
ไม่ไม่กังวลเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าคือเราเราโพสต์โพสต์โฆษณาจริงแล้วเราก็ไม่ได้เช็คถี่ถ้วนไม่มีความรอบคอบพอ
แล้วก็คิดว่าโพสต์ไปก็ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดอะ
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะคะคุณผู้ชมแต่ยังเหลืออีกสิบสองคนซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีรายชื่อเป็นใครกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราในฐานะเป็นคนเสพสื่อต้องตรวจสอบให้ดีต้องเช็คให้ดีนะคะ
เห็นเขาโพสต์แล้วไปใช้ตามเนี่ยอันนี้อันตราย